คุณครูเขามาเดินออกกำลังกายรอบอ่างเก็บน้ำ

แล้วปรากฏว่าคงจะหน้ามืดล่ะค่ะ
พอหน้ามืดแล้วลงไปในนั้นเลยนะ
ทีนี้ทำยังไงประดาน้ำมาต้องมางมต้องมาช่วย
สุดท้ายเอาขึ้นมาได้แต่เอาขึ้นมาได้แต่ร่าง

อ่างเก็บน้ำเนี่ยนะคือขนาดโดยรอบวงกลมเนี่ยมันแบบโลกว่าเลยค่ะ

ตรงนี้เก้าสิบกว่าไร่อยู่ในเขตเทศบาลนครนครปฐมนะคะ
ทีนี้ก็เลยต้องประสานกับเจ้าหน้าที่หน่วยประดาน้ำ
จากมูลนิธิสุขศาลานุเคราะห์นครปฐม
เอาอุปกรณ์มาอันนี้คือจังหวะที่เจ้าหน้าที่งมลงไปหานะคะ
ทีนี้พองมลงไปเนี่ยก่อนจะงมก็ต้องมีการจุดทูบ

อยากให้นี่ค่ะช่วยเปิดทางให้การค้นหาเป็นไปอย่างปลอดภัย
แล้วก็ขอให้เจอผู้สูญหายโดยเร็ว
ทีนี้นักประดาน้ำก็ลงไปจุดตรงนี้ลงไปหกนาย

ก็เจอร่างของอาจารย์บิลลี่หรือว่านายเรืองเดชรักคัมภีร์

แล้วปัจจุบันนี้ถึงครูท่านจะเกษียณแล้วก็มาสอนแบบสอนฟุตบอลให้กับเด็กๆสอนฟรีด้วยนะคะ
ทีนี้พองมร่างครูบิลลี่ขึ้นมาตรวจสอบตามร่างกาย
ไม่ได้เจอบาดแผลไม่ได้เจอร่องรอยการถูกทำร้ายค่ะ
จุดตรงนี้เนี่ยอ่างเก็บน้ำปลาปลาปกติแล้วทุกวันเนี่ยนะคะ
ช่วงเช้าช่วงเย็นชาวบ้านเขาจะมาเดินออกกำลังกาย
สูดอากาศกันยามเช้ายามเย็น
ชาวบ้านบอกแบบนี้ตอนนั้นน่ะได้ยินเสียงนะเหมือนมีคนตกลงไปในน้ำ
ลงไปไม่เจอคนเห็นแต่หมวกไหมพรม
เห็นแต่หน้ากากอนามัยที่ลอยน้ำอยู่
ชาวบ้านก็ตกใจนี่ค่ะพอเจอหมวกไหมพรมแบบนี้
กระโดดลงไปเลยตู้มลงไปช่วย
แต่จังหวะนั้นร่างของครูบิลลี่จมหายไปแล้ว

เมื่อกี้เห็นมีคนตกลงมาในน้ำเอารีบโทรแจ้งกู้ภัยก่อนเร็ว
กู้ภัยถึงมางมร่างแล้วก็นำร่างขึ้นมาค่ะ
ภรรยาของคุณครูบิลลี่เนี่ยนะคะก็มาถึงจุดที่เกิดเหตุ
อันนี้จังหวะที่เอาร่างของสามีขึ้นมาได้แล้ว
ร้องห่มร้องไห้ค่ะยังบอกอยู่เลยนะ
บอกว่าเมื่อเช้าก็ยังเดินออกกำลังกายด้วยกันอยู่เลย
หลังจากนั้นภรรยาก็แยกไปไปทำกับข้าว
มารู้อีกทีนึงคนไปบอกนะว่า
พี่เนี่ยตอนนี้อาจารย์บิลลี่หน้ามืดวูบตกลงไปในน้ำจมน้ำไปแล้ว
ตอนเช้าหนูมาเดินกับเขาเลย

แค่ภรรยากลับไปก่อนไปเตรียมกับข้าว
มารู้ข่าวอีกทีนึงเป็นแบบนี้แล้ว
เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะต้องนำร่างให้ชนะสูตรนะคะ

เพื่อนำกลับไปประกอบพิธีตามศาสนาต่อไปด้วยนะคะ